เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองหน่อย
ต้องบอกว่าบุคคลคนนี้เขาโชคดีจริง
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะริมถนนที่ระยองครับ
เจ้าของโพสต์เจ้าของคลิป บอกว่าเดินริมถนนก็หวิดขิด
วิดไปสู่ขิต นี่เดินมาริมถนนนี่นะฮะ

แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมาใกล้ตัวขนาดนี้นี่ฮะ

แล้วเขาคงช็อกอะเนาะพี่อุ๋ยคือยืนนิ่งไปเลยใช่
ทำตัวไม่ถูกเลยอะค่ะ น่าจะได้ยินเสียง

ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อพญาครุฑรุ่นโคตรรวย

โพสต์คลิปกล้องวงจรปิดเอาไว้บอกว่านาทีเฉียดตาย
คนเดินไม่รู้เป็นใครส่วนรถยนต์ก็ไม่รู้อีกเช่นกัน
นอนอยู่ได้ยินเสียงดังเอี๊ยดมองผ่านหน้าต่างห้องนอนก็ไม่เห็นอะไร
จนเปิดร้านเก้าโมงเช้า น้องที่ร้านแจ้งว่าพี่ไปเปิดกล้องดูหน่อย
ป้ายหน้าร้านเราอะโดนเหมาไปแล้ว พอเปิดกล้องดูตกใจเลยฮะ
ก็คือนี่ป้ายหน้าร้านที่ถูกเหมาไป รถคันนี้มาเหมาไปแล้วนะฮะ ค่ะ
เกือบจะชนคนเดินถนนอยู่นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเช้านะครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหคนคนนี้นี่โชคดีมากนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยชาวเน็ตก็เม้นต์กันเยอะแยะเลย
บอกเกือบไปแล้วก็มีโชคดีมากก็มี บางคนบอกไม่เมาก็หลับละมั้งเนี่ย
รถเก่งคันนี้ บางคนบอกงวดหน้าได้โชคใหญ่แน่
ไม่รู้ว่าตามมารับผิดชอบเรื่องป้ายเขาด้วยหรือเปล่านะ นั่นน่ะสิคะ